อีกกลุ่มนึงที่ก็น่าจะต้องติดนานอีกเหมือนกันนะคะ

จำได้ไหมสองพฤษภาคมเรานำเสนอข่าวไปนะคะ
ที่เป็นการปล้นทองแล้วก็เพชรพลอยย่านบางแคร์ค่ะ

เจ้าของร้านนั่งเฝ้าอยู่คนเดียวเนี่ยวัยหกสิบปี

นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมากันสามคนดูสภาพ

ควักปืนออกมาเลยแล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนะ
ขโมยของเขาปล้นเขายังทำร้ายเขาด้วยนะคะ

เขาเฝ้าร้านอยู่คนเดียวไงเป็นเจ้าของร้าน
ก็เนี่ยเข้ามาประกบตัวคนนึงอีกสองคนก่อนเนี่ยถืออาวุธมาด้วย

ใช่ค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้ตำรวจจับคนร้ายได้สองคน
แล้วคือนายนบอนันต์ภูศิษฐรุ่งโรศหรือว่าชายนี่เป็นหัวหน้าแก๊งนะ
อีกคนคือนายวุฒิชัยล้านเหรียญทองหรือว่าเจษดา
คือคนที่ใช้ปืนบีบีกันตบหน้าเนี่ยเนี่ย
ใช้ปืนบีบีกันตบหน้าเจ้าของร้านหรือว่านายสิริชัย

ทีนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจจับคนร้ายรายสุดท้ายได้แล้วนะคะเป็นชาวพม่า
ชื่อนายอาวจอมูหรือว่าต้นรักอายุสามสิบหกปี
นายอาวจอมูหรือว่านายต้นรักคนนี้ก็ยอมรับแล้วค่ะ
ว่าเขาทำงานรับจ้างอยู่ย่านกระทุ่มแบน
บอกว่าไงรู้ไหมคุณเนี่ยเนี่ย
มันมีร้านทองอยู่ตรงนี้ร้านทองแล้วก็ขายเพชรพลอยด้วย

เออ แล้วก็เนี่ยค่ะคนที่
นั่นแหละคือนายต้นรักชาวพม่า
เป็นคนล็อกตัวนายสิริชัยเจ้าของร้านไว้
แล้วก็ให้เพื่อนร่วมแก๊งชาวไทยนายนบอนันต์
แล้วก็อีกคนนึงคือนายวุฒิชัยนี่แหละ
เป็นคนไปกวาดทรัพย์สินโกยใส่กระเป๋า
หลังก่อเหตุค่ะเขาบอกว่าถูกหักหลัง
ได้ส่วนแบ่งแค่แหวนห้าวงกับนาฬิกาหนึ่งเรือน
ขายได้เงินมา หมื่นสองพัน บาทเอง แต่ไอ้ที่ปล้นมาเนี่ยร้อยกว่าชิ้นนะคุณที่ปล้นมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดชิ้นมูลค่ารวมสี่ล้านเจ็ดแสนบาทอะเขาได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ตำรวจ
เพชรเกษมก็บอกว่าตอนนี้ผู้ต้องหาเนี่ยจับได้ครบหมดแล้ว
ขาดก็แค่ทรัพย์สินของผู้เสียหายสามสิบสามชิ้น
คิดเป็นเงินประมาณแปดแสนบาทค่ะ
ก็จะต้องตามสืบสวนกลับมาคืนผู้เสียหายแหละ
เพราะว่าบางส่วนคิดว่าคงถูกขายไปแล้ว
ทีนี้คนซื้อเนี่ยงานเข้าเหมือนกันนะ